ในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกปีหน้าเพื่อลดปัญหาการล็อกการแข่งขัน
ล็อกผลการแข่งขันนะคะรวมถึงการล้มบอลค่ะ
ในงานเปิดศูนย์พัฒนาฟุตบอลแห่งชาติเมื่อวานนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
หรือว่าวีดีโอในการช่วยตัดสินมาใช้ในศึกไทยลีกปีหน้า
ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็กำลังศึกษาเกี่ยวกับงบประมาณแล้วก็ขั้นตอนต่างๆอยู่ค่ะ
ซึ่งทางสมาคมก็เชื่อนะคะว่าการใช้เทคโนโลยีแบบนี้
จะช่วยลดปัญหาการล้มบอลหรือการล็อกผลการแข่งขันไปได้ส่วนหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ Will give us really the right information how we are.
สิ่งที่สมาคมฟุตบอลอยากหรือปรารถนาจะมีที่สุดตอนนี้ก็คือ
ซึ่งผมได้ให้ทีมงานกำลังศึกษาอยู่
ถ้าเราโชคดีเราอาจจะมีในซีซั่นหน้า
ถ้าซีซั่นนี้ไม่ทันก็อาจจะเลขที่สองของซีซั่นหน้านะครับ
แต่มันใช้เงินจำนวนมากซึ่งผมก็ แย่ท่านไปว่า